เอาคุณผู้ชมพาไปย้อนดูเรื่องนี้กันหน่อยยังจำชื่อของเบคแฮมได้ใช่ไหมคะ
แฮมนี่ไม่ใช่นักฟุตบอลชื่อดังระดับโลกนะแต่คือเบคแฮม
หนุ่มคลั่งยาที่เอามีดไล่แทงชาวบ้านจนบาดเจ็บแล้วมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายที่ซอยกรุงเทพกรีฑาสามย่านหัวหมากอะค่ะ
ตำรวจงัดทุกยุทธวิธีเลยนะไม้งงไม้งามอะไรต่างนานา
กว่าจะจับได้นี่คือเล่นเอาเหนื่อยหอบเลยจริงนะคะแต่สุดท้ายก็จับตัวได้
ไปย้อนดูคดีนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
นี่เป็นยุทธวิธีตำรวจเข้าล้อมจับนายปราบดาหรือเบคแฮมวัย ยี่สิบ ปี

ใช้มีดแทงเพื่อนบ้านตายหนึ่งเจ็บหนึ่งสุดท้ายหนีไม่พ้นเงื้อมือตำรวจ
โดนรวบท่ามกลางความโกรธแค้นของชาวบ้าน
ประชาชนรุมประชาทัณฑ์
ที่เกิดเหตุอยู่ในชุมชนซอยกรุงเทพกรีธาสามหัวหมากคนร้ายพักอาศัยอยู่ห้องเช่าห้องสุดท้าย
ที่พื้นมีรอยคราบเลือดของเหยื่อคมมีดไหลเปลือเป็นทาง
กัญชาน้ำกระท่อมหมอนี่ก็เสพจนมีอาการทางจิตประสาท
สายวันก่อนเขาเปิดเพลงดังลั่นลากเอาที่นอนมาขวางกลางถนนไม่ให้คนเดินผ่าน
ในมือถือมีดกระชับไว้ทั้งสองข้าง
ขู่อารวาสเพื่อนบ้านจนแตกกระเจิง
จังหวะนั้นนายอุดมคนท้ายซอยเดินผ่านมาพอดี
ถูกเบคเฮมคว้ามีดแทงเข้าที่ราวนมซ้าย
สิ้นใจตายคาที่
เป็นจังหวะเดียวกับที่นายสุรเชษคนในซอยเห็นเหตุการณ์
ถือไม้วิ่งเข้ามาช่วยแต่พลาดล้ม
ถูกนายเบคเฮมจ้วงแทงจนมีดปักคาหลังบาดเจ็บไปอีกราย
ท่ามกลางความอลละหมานของคนในซอย
ที่ช่วยกันล้อมจับหามคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้ทำให้น้องเอวัยสิบสามขวบ
ถูกลุกหลงแก๊สน้ำตาของตำรวจบาดเจ็บเล็กน้อย
น้องเอเล่าว่าวันนั้นนายเบคแฮมมาเคาะประตูเออะโวยวาย
จากนั้นก็มีตำรวจยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่
จนต้องหาผ้าชุบน้ำมาปิดจมูกซ่อนตัวในที่ปลอดภัย
นายพรพิทักษ์คล้ายจำแรงผู้เป็นพ่อของเบคแฮม
เล่าด้วยความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกลูกชายติดยาตั้งแต่วัยสิบสาม
พามาจากต่างจังหวัดเพื่อรักษาตัวในกรุงเทพได้ สี่ถึงห้า เดือน
แต่สุดท้ายก็มาก่อเหตุไม่คาดฝัน
ไปทำงานทำงานเสร็จประมาณสี่ห้าโมง
เพราะแฟนก็โทรไปว่าเกิดเหตุ

สองสามวันวันนี้มีอาการอะไรไหม
ก็พุทธทัศน์ปั๊บสักอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ศพของนายอุดมย่านนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม
ทำกลางความโศกเศร้าของนางมาลีมานสุริน

ที่คาดไม่ถึงว่านายอุดมจะต้องมาพบจุดจบแบบนี้
ทั้งที่วันนั้นแค่จะเดินไปซื้อของที่ร้านขายของชำ
ส่วนนายสุรเชษคนเจ็บอีกรายยังมีอาการสาหัส
ถูกแทงเข้าที่เอวทะลุท้อง
แพทย์ดูอาการอย่างใกล้ชิด
ตำรวจแจ้งข้อหานายเบคแฮมฐานฆ่าคนตาย
คุมตัวไว้ให้สงบสติอารมณ์
เพื่อเตรียมดำเนินคดีไปตามขั้นตอนกฎหมาย
และนี่คือภัยร้ายของยาเสพติด
ที่หนีไม่พ้นความตายกับหายนะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน